เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับตำรวจสพเมืองภูเก็ต
ได้ตั้งด่านตรวจอยู่ที่บริเวณซอยเสียงใต้
ถนนเทพกษัตรีตำบลรัศดานะครับ
แล้วก็มีรถกระบะคันหนึ่งขับผ่านมา
เรียกให้หยุดเพื่อจะตรวจค้น
แต่ว่าเร่งเครื่องฝ่าด่านตรวจมุ่งหน้าไปทางอำเภอทะหลางนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ขับรถติดตามไปนะฮะ
พยายามยิงล้อยางเพื่อสกัดให้หยุดรถนะครับ
ระหว่างทางรถกระบะคันนี้ก็ไปเฉียวชนรถของชาวบ้าน
แล้วก็เลี้ยวเข้าถนนศรีสุนทรมุ่งหน้าตะบนเชิงทะเลนะฮะ
ตำรวจสพเมืองจังหวัดภูเก็ตก็ประสานตำรวจสพเชิงทะเลเจ้าของท้องที่ให้ช่วยสกัดจับ
จนไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยรถคันนี้เสียหลักหมุนนะครับ
ตำรวจก็ขับประกบปิดหัวปิดท้ายนะครับ
แต่ว่ารถคันนี้ก็ยังขับชนประตูรถด้านซ้ายของตำรวจนะฮะ

ตำรวจใช้ไฟส่องแล้วก็สั่งให้ลงจากรถ
แต่ว่าคนที่อยู่ในรถเนี่ยกลับชักอาวุธปืน
มาทางเจ้าหน้าที่เพื่อจะยิงต่อสู้ก็เลยถูกยิงสวนไปนะครับ
ก็ปรากฏว่าคนที่เสียชีวิตนี่ก็เป็นผู้ต้องหานะฮะ
มีประวัติคดีหลายคดีเลยทั้งในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็จังหวัดตรังนะครับ
ซึ่งกล้องวงจรปิดนี้ก็บันทึกภาพเอาไว้ได้ชัดเจนในทุกมุมเลยนะครับ
โดยเฉพาะช่วงที่รถกระบะคันนี้เสียหลักหมุนกลางถนนนะฮะ
แล้วก็มีรถของตำรวจเปิดไซเรนสองคันขับตามมา
แล้วก็ประกบปิดหัวปิดท้ายแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ตอนที่คนร้ายพยายามจะชักปืนมาเล็งมาใส่ตำรวจนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีหนึ่งคืนที่ผ่านมา
จุดสุดท้ายเนี่ยคือบริเวณหน้าร้านต้นหอม
ถนนศรีสุนทรตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับ
คนที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
ชื่อว่านายชิศนุพงศ์เครือจันทร์อายุยี่สิบเก้าปีนะฮะ
เสียชีวิตอยู่ที่เบาะนั่งคนขับ
กระสุนเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดแล้วก็ต้นแขนขวาหนึ่งนัดนะครับ
ส่วนที่บริเวณที่เกิดเหตุในรถนะครับ
แล้วก็ปืนไทยประดิษฐ์ที่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิง

กระสุนปืนขนาดจุดสามแปด

ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
ซึ่งพลตำรวจรีธีรพลทิพย์เจริญ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ต
ได้เรียกประชุมพนักงานสอบสวนสพเชิงทะเลนะคะ
เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดี
สั่งการให้เร่งรวบรวมพยานหลักฐาน

สอบปากคำพยานบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์อย่างละเอียด
แล้วก็กำชับให้ทำสำนวนคดีอย่างตรงไปตรงมา
ให้ความเป็นธรรมกับทางญาติของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
อ่า บางทีดึกดื่นค่ำคืน

ก็นี่แหละฮะคนร้ายก็อาศัยจังหวะช่วงกลางคืนแบบนี้นะก็อันตรายพอสมควรนะครับ